คุณผู้ชมคะอยากให้คุณผู้ชมช่วยกันดูภาพนี้ก่อนค่ะ ครับ
ว่าเอ๊ะสรุปแล้วมันยังไง
เขาบอกว่าเป็นภาพถ่ายหัวขาด

เนี่ยแล้วเหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นเป็นงานเลี้ยงโต๊ะจีนขึ้นบ้านใหม่
เดี๋ยวคุณผู้ชมดูนะที่เราวงอยู่เนี่ยค่ะ
ผู้ชายสวมเสื้อลายสก๊อตสีน้ำเงินเนี่ย
หัวไปไหน เอ๊ะมันเป็นจังหวะที่เขาก้มหัวหรือเปล่าหรือยังไง
นี่ คุณผู้ชมซูมให้เห็นกันชัดแบบนี้
คนที่ออกมาเปิดเผยภาพนี้เนี่ยนะคะเขาเป็นพ่อค้าขายสลากกินแบ่งรัฐบาล
อยู่ที่นนทบุรีคือนายบุญหลายศรีวัฒนานัง
ก็บอกว่าผมเนี่ยไปร่วมงานเลี้ยงขึ้นบ้านใหม่
ที่จังหวัดเลยตอนต้นเดือนมกราคมงานเลี้ยงเนี่ยมันราบรื่น
มันไม่ได้มีอุปสรรคอะไรเลยพี่ชายของเมียผมเนี่ย
ก็ใช้มือถือถ่ายภาพเก็บภาพในงานตามปกติเนี่ยนะ
แต่พออาทิตย์ที่แล้วเนี่ยไปย้อนดูรูปแล้วโอ้โห
แปลกใจตกใจแล้วซูมดูใหญ่เลยค่ะ
เพราะว่าภาพที่มีนายธรรมนองอายุหกสิบปี
ซึ่งเป็นที่ปรึกษานายกอบจเลยเนี่ยนะ
เป็นน้องชายของพ่อตาเนี่ยปรากฏว่าเขาแต่งตัวนะ
เสื้อเชิดแขนยาวลายสก๊อตใส่กางเกงขายาวสีดำมาอยู่ในงาน
แต่ว่าภาพถ่ายเป็นอย่างที่คุณผู้ชมเห็นเลยเป็นเหมือนกับ ติดแต่ลำตัว
เอาแล้วหัวหายไปไหนเหมือนกับคนหัวขาดแบบนี้แล้วตอนที่คุณบุญหลาย
พ่อค้าขายลอตเตอรี่เห็นภาพครั้งแรกนะตกใจขนลุกเลย
เอาภาพนี้ไปให้คนในครอบครัวดูทุกคนก็ตกใจ
แล้วก็เลยรีบโทรแจ้งในธรรมนองคนที่อยู่ในรูปที่ไม่มีหัวเนี่ยนะคะ
บอกว่าเนี่ย รีบไปทำบุญเลยนะรีบไปสะดอกเคาะแก้เคล็ดตามความเชื่อเลยนะว่าเนี่ย
คือเขาบอกว่าถ้าเกิดว่าถ่ายภาพมาแล้วไม่มีหัวเนี่ยมันเป็นลางร้าย
มันไม่เป็นมงคลกับชีวิตทีนี้ทางด้านหลานเขาก็เลยไม่สบายใจ
แนะนำค่ะให้หมอธรรมเนี่ยมาดูดวงชะตาแล้วทีนี้ผู้สื่อข่าวของเราก็พยายามตรวจสอบไป
ยังนายกอบจเลยเนี่ยนะคะเพราะว่าคนที่ไม่มีหัวในภาพเนี่ย
คือเขาบอกว่าเป็นที่ปรึกษานายกอบจเลยใช่ไหมแต่ปรากฏว่านายกอบจบอกว่า
ผมไม่รู้จัก ผมไม่มีที่ปรึกษาคนไหนชื่อธรรมนองอ้าว แล้วแล้วสรุปผู้ชายคนนี้คือยังไงต่อคะ อ้าว
เดี๋ยวต้องไปตามกันต่อนะคะ แต่ทางญาติญาติที่ถ่ายรูปมาบอกว่าในวันที่ไปงานเนี่ย
ก็ถ่ายหลายรูปนะรูปอื่นก็เป็นรูปถ่ายปกติแล้วฮะ
ยังมีหงมีหัวตามปกติเลยนะครับมันจะมีรูปนี้รูปเดียวที่กลายเป็นว่านายธรรมนองเนี่ย
ในธรรมนองเนี่ยไม่มีหัว นะฮะ ค่ะ